คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูอาชีพอาชีพหนึ่ง

กับการเลี้ยงผึ้งชันโรง เพื่อเอาน้ำผึ้งเนี่ยมาขายสร้างรายได้ดีมากๆเลยนะครับ พาลงใต้ไปเลยนี่ ไปกันเลยนะครับที่บ้านสวนใต้หมู่ที่สองตำ

ลุงอะไรนะลุงหลองเหรออ๋อลุงหลอง
ลุงหลอง ลุงหลองลุงหลอง ลุงหลองนี่เป็นเกษตรกรเลี้ยงผึ้งชันโรงและผึ้งโพรงนะครับ ลุงอะไรนะลุงหลองเหรอลุงหลอง
แล้วเขาทำการเก็บน้ำพึ่ง
น้ำผึ้งธรรมชาติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็บตรงนี้นี่คือแล่ต้านแล่ เก็บได้อะ
พึ่งเต็มไปหมด โอ้ยฟังไม่รู้เรื่อง เอางี้พูดอย่างนี้เยอะเดี๋ยวชาวใต้เขาจะโกรธเราคืออย่างนี้นะ
ครับคุณผู้ชมครับคุณลุงเนี่ยลุงหลองเนี่ยเขาเลี้ยงพึ่งมาสองชนิดเลยนะก็คือพึ่งชันโรงและพึ่งโพรงนะครับเขาเนี่ยนะฮะ
ผึ้งเนี่ยออกไปหากินน้ำหวานเองตามธรรมชาติ เกษตรกรในพื้นที่ได้ประโยชน์ครับ ผึ้งนะฮะเขาจะช่วยผสมเกสร เกษตรกรในพื้นที่ก็ยิ้มหวานเลย ค่ะ อ๋อ ก็คือเลี้ยงแบบ
ชาติ จริงๆแล้วผึ้งเหล่านั้นก็จะบินกลับมาที่สวนของลุงหลองมาทำรังครับคุณผู้ชมครับแล้วเลี้ยงผึ้งทั้งสองชนิดเนี่ยรวมกันเนี่ยถึงแปดสิบรัง
มานานกว่าสองปีแล้วสร้างรายได้ปีละเกือบแสนบาทเลยทีเดียว
พึ่งชนโรงสามารถเก็บน้ำพึ่งได้ปีละสองครั้งได้น้ำพึ่งประมาณสักหนึ่งกิโลกรัมต่อรัง
ส่วนพึ่งโพรงจะเก็บน้ำพึ่งปีละหนึ่งครั้งได้น้ำพึ่งประมาณ หนึ่งถึงห้า กิโลกรัมต่อรังนะครับ
น้ำผึ้งที่ได้จากพึ่งชนโรงขายได้ขวดละพันบาทเลยนะ
คือไม่ได้หาทานกันง่ายๆนะครับ ส่วนน้ำผึ้งที่ ได้จากผึ้งโพรง ราคาต่ำลงมานิดนึง อืมแล้วเลี้ยงธรรมชาติอะค่ะ
ก็จะขายได้ราคาขวดละห้าร้อยบาท แล้วคุณชนะเลี้ยงพึ่งอะไร?
ผมก็จะเลี้ยงพึ่งทั่วไปค่ะพึ่งโอ๊ยอะไรของคุณเนี้ย
แล้วน้ำผึ้งแพงไหม อ๋อเหรอน้ำผึ้งแพงไหม ผึ้งแพงสิ
น้ำผึ้งจะแพงเพราะว่าอะไรรู้ไหม ผึ้ง เป็นผึ้งแท้แล้วน้ำตาลมันขึ้นเรื่อยๆไง เพราะ ว่า
ก็จะราคาแพงตามน้ำตาล น้ำตาลอะไร น้ำผึ้งแท้ก็ไม่ใส่น้ำตาล
อ๋อเหรอโทษที คือ คุณลุงนะครับเขาบอกว่าทำรังผึ้งเนี่ยนะฮะ มาตับไหนเนี่ย
แบบนี้ขายด้วยนะคือตัวรังที่ทำจากไม้แบบนี้ไง
ทำขึ้นมาเพื่อให้ใครที่สนใจซื้อเนี่ย เอาไปทำประกอบอาชีพได้
เขาขายรังพึ่งที่สามารถเลี้ยงรังพึ่งแบบนี้ได้เนี่ยราคาอันละสามร้อยบาท
ใครสนใจนะครับเอางี้ละกันสนใจน้ำผึ้งก็ได้
จะสนใจตัวรังพึ่งเอาไปต่อยอดทำธุรกิจก็ได้เหมือนกัน
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับตรงหน้าจอโทรไปสอบถามกันได้นะครับ สนใจครับสนใจทั้งชีวิตนะครับพอใจคุณยังครับ คุณสนใจน้ำผึ้งไหม